ต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มในวงการบันเทิงบ้านเรานะคะ
มักจะถูกทักตลอดเลยเดี๋ยวก็อ้วนเดี๋ยวก็ผอม
หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าบางฉากในละครเรื่อง

ทำไมหนุ่มพอร์ตเนี่ยเดี๋ยวก็อ้วนเดี๋ยวก็ผอม

ซึ่งเจ้าตัวออกมาประกาศเลยนะคะคุณผู้ชมว่า
อีกสองเดือนเจอกันมีซิกแพคให้ดูอย่างแน่นอนค่ะ
ช่วงนี้ไปแบบจริงจังมากไปกับเพื่อน

เทรนด์แบบอาทิตย์สามวันแล้วก็กินคลีน

จริงเราก็มีอยู่แต่อยากให้มันชัดเฟิร์ม
ช่วงนี้แบบว่าอาทิตย์หนึ่งนี่สามวันแล้วก็เต็มที่
นี่ผ่านมาประมาณสองอาทิตย์แล้ว
อีกสี่อาทิตย์สี่อาทิตย์สี่หกอาทิตย์

ใกล้คลอดเลยครับผมท้องเก้าเดือนท้องเก้าเดือนท้องเก้าเดือนไม่ใช่

ดิฉันว่าหุ่นหนุ่มพอร์ตเนี่ยตอนนี้กำลังดีแล้ว
มันอาจจะเป็นที่ใบหน้าหรือเปล่าแบบคือบางวันนอน
นอนน้อยนอนเยอะมันก็มีผลกับใบหน้าทำให้ใบหน้าบวมอย่างเราก็เป็นบางวัน

พอกับถามเรื่องงงเรื่องเงินเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะจ๊ะ